หลานชายอายุสิบแปดปีทนเห็นน้าสาว
ถูกสามีทำร้ายร่างกายไม่ไหว
แล้วก็ตัวเล็กอายุน้อยแล้วตัวเล็ก

สุดท้ายนะคะคว้าปืนเป็นปืนไทยประดิษฐ์นะคะ
ยิงสามีของน้าสาว

แขนเกือบขาดค่ะคุณผู้ชมค่ะกระสุนเข้าที่แขน
ตำรวจสพนาขยาดไปตรวจสอบนะคะที่เกิดเหตุเป็นคอกเลี้ยงวัวหน้าบ้าน
ในพื้นที่อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทธลุง
มีกองเลือดอยู่โอ้โหสามกองนะคะ
มีรองเท้าบูธเปื้อนเลือดอยู่คู่หนึ่ง
คนเจ็บคือนายเอกชัยสงห้องอายุ สี่สิบแปด
ถูกยิงเข้าแขนขวาเลือดอาบเลยค่ะ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าแขนเกือบขาด
คือกระดูกมันผิดรูปไปเลยต้องรีบส่งโรงพยาบาลควนขนุน
แล้วก็ส่งไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลพัทธลุง
คนก่อเหตุชื่อว่านายมังคุดอายุสิบแปด
เป็นหลานชายของนางวิรัตอายุห้าสิบสามภรรยาของคนเจ็บนะคะ
ในเพชรลูกชายของคนเจ็บเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุพ่อแม่ทะเลาะกัน
อยู่ที่ข้างคอกวัวแม่เดินหนีไปบ้านตาที่อยู่ข้าง
พ่อเดินกลับมาบ้านสักพักหนึ่งแล้วเดินออกไปที่คอกวัวอีกรอบ
มังคุด เดินออกมาจากบ้านตาชักปืนไทยประดิษฐ์ยิงใส่พ่อเลย
กระสุนเข้าแขนพ่อล้มไปกองอยู่ที่หน้าคอกวัว
แม่เห็นก็วิ่งไปปัดปืนก็เกือบโดนกระสุนไปด้วย
หลังเกิดเหตุในมังคุดวัยสิบแปดก็วิ่งหนีไปค่ะ
เราส่งคุณกั้งพัชรวรินทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ตามความคืบหน้าของคดีก็คือไปที่บ้านหลังเกิดเหตุหลังนี้นะคะ
ไม่เจอตัวนางวิรัติภรรยาของคนเจ็บนะคะ
เพราะว่าต้องไปดูอาการคนเจ็บที่โรงพยาบาลพัทธลุง
ตอนนี้ตัวคนเจ็บก็ปลอดภัยแล้วค่ะ
คุณพ่อของนางวิรัตซึ่งเป็นคุณตาของนายมังคุดมือยิง
ชื่อว่าตะรุ่นอายุแปดสิบสี่แล้วตะรุ่นบอกว่าเย็นเมื่อวาน
นายเอกชัยลูกเขยกับนางวิรัตลูกสาวทะเลาะกันที่ลานดินหน้าบ้านของตานี่แหละ
ปกติทั้งคู่ก็ทะเลาะกันแบบนี้ทะเลาะกันบ่อยทะเลาะกันประจำ
มังคุดอยู่บนบ้าน ตัวตาเนี่ยอยู่แคร่ใต้ถุนบ้าน
มังคุดเห็นว่าเอาน้าสาวถูกสามีด่าถูกทำร้าย
แล้วก็ตัวสามีของน้าสาวก็ตะโกนด่าแบบหยาบมาก
มังคุดคือโมโหอะค่ะเพราะว่ารักตารักยายอะนะ
คือตัวน้าเขยของนายมังคุดเหมือนด่าตายายด้วยไงคะ
รักมากวิ่งลงมาจากบ้านตาห้ามแล้วนะห้ามแล้วว่าอย่าไปยุ่งกับเขา
ตอนนั้นเนี่ยนะคะนางวิรัติหนีมาอยู่ที่หน้าบ้านตา
ตาก็พยายามห้ามไม่ให้ทั้งคู่เขาทะเลาะกัน
แต่นายมังคุดเนี่ยหันมาบอกตาว่าตานั่นแหละอยู่เฉยไม่ต้องพูดอะไร
สุดท้ายเนี่ยค่ะนายเอกชัยกลับไปที่บ้านตัวเอง
มังคุดเดินกลับไปที่หลังบ้านตาแล้วหยิบปืนออกมา
จังหวะนี้นายเอกชัยดันเดินกลับมาที่คอกวัวอีกรอบหนึ่ง
แล้วได้ยินเสียงปืนดังขึ้นตาบอกตาตกใจตางงเลย
ไม่รู้มาก่อนว่านายมังคุดมีปืนด้วยเหรอมีปืนตั้งแต่เมื่อไหร่
เหตุการณ์นี้นะคะก็เชื่อว่านายมังคุดคงทนไม่ไหว
เห็นคนในครอบครัวถูกทำร้ายถูกต่อว่า
แล้วก็เหมือนกับว่าไม่แน่ใจว่าในเพชรเองก็ติดยาเสพติดหรือเปล่า

ก็ทำร้ายตบตีพ่อแม่ด้วย
มังคุดเห็นภาพความรุนแรงแบบนี้อยู่บ่อย
คงเป็นความเครียดสะสมโมโหสะสมสุดท้ายทนไม่ไหวเลยก่อเหตุนี้
ตื้อไม้เหมือนกันนะ ปอมมัน ตรงกับลูกบ่าวมันตรงกับลูกบ่าวมองกัน ก็
ไม่ได้ตีเนอะไม่ใจรู้นี่ว่ามันซื้อปืนนั้น
มันห้ามว่า ปอแกอย่าไปแรงเลยเลย

มัน แต่ว่ามัน โอ้โหเลย
คุณผู้ชมคะคนที่บ้านอยู่ใกล้ใกล้อะค่ะ

บอกว่าห้าโมงครึ่งตอนเย็นนะคะ

ไม่รู้ว่านายมังคุดมือยิงหนีไปทางไหน
แต่ยืนยันว่านายมังคุดเป็นเด็กดีนะ
ส่วนในเพชรเนี่ยในเพชรที่เป็นลูกชายของคนเจ็บอะ
ก็ตบตีต่อยพ่อแม่ตลอดเลย
มีประวัติเรื่องของเสพยาเสพติดจริง

เพื่อนบ้านอีกรายก็บอกว่าตัวคนเจ็บเองก็บางทีก็เมาด่ากราดไปทั่ว
มังคุดที่เป็นหลานชายก็คงจะทนเห็นภาพแบบนี้บ่อยบ่อยสะสม

คือบางครั้งเนี่ยนะตัวนายเอกชัยคนเจ็บ
ถ้าเมาทีไรก็จะทะเลาะกับภรรยา
ตัวภรรยาก็เป็นคนนิสัยดีน่าสงสารค่ะ
อ่า อั้นตันใจมาหลายวันแล้วนะ ก็เป็นแบบนี้เกือบทุกวันอะ
ใช่มันสงสารป้ามันเลย แล้วตอนนี้คือป้าสุรัตน์ก็ไปเฝ้าผัวที่
เฝ้าอยู่ที่โรงพยาบาลปัตตานี มีใครทราบไหมคะว่าลุงอเนกแกอาการดีขึ้น
ก็อาการดีขึ้นแล้ว คุณลุงกับน้องมังคุดเคยทะเลาะกัน
เที่ยงกันบ่อยนั่นแหละรบกันบ่อยแต่ว่าก็ไม่ ไม่ไม่ไม่เข้าไปยุ่งอะนะ จ้ะ รบกันบ่อย เป็นเรื่องปกติเลยไหมอะ ก็แถวนี้ก็รู้กันหมดเลย
สุดท้ายช่วงดึกเมื่อคืนนะคะญาติก็พานายมังคุดวัยสิบแปดปีที่เป็นมือยิง
มอบตัวกับตำรวจสพนาขยาดตอนเช้าตำรวจนำตัวไปชี้จุดเกิดเหตุ
ไปชี้จุดทิ้งปืนทิ้งปืนเอาไว้ข้างคูน้ำใกล้

มังคุดรับสารภาพทำไปเพื่อปกป้องคนในครอบครัว
คือยอมรับว่ายิงจริงแต่เขาบอกว่าเขาปกป้องคนในครอบครัวของเขา
เพราะเห็นคนในครอบครัวถูกทำร้ายมานานมาก
คนเจ็บเนี่ยทำร้ายคนในครอบครัวเขามานานมาก
แต่สุดท้ายตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหานะคะพยายามฆ่าผู้อื่น

และพาปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ฝากขังที่ศาลจังหวัดพัทธลุงค่ะ